เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ลีวาเมาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เขตห้า นราธิวาส พรรคประชาชาติ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานครับ ตั้งแต่เช้ามาจนถึงบ่ายๆวันนี้นะครับ
เรา ถกกันนานพอสมควร
จุดประสงค์สุดท้ายก็คือต้องการผู้นำ ฝ่ายบริหารประเทศ
ผู้นำฝ่ายบริหารก็คือต้องการนายกรัฐมนตรี
เราเลือกตั้งมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ป่านนี้ปลาเข้าไปเกือบสองเดือนแล้วครับ ประเทศเรายังไม่ได้นายกรัฐมนตรี
และผมเชื่อว่าพี่น้องทั่วประเทศ กำลังรอวันที่เราจะมีผู้นำมาแก้ปัญหาปากท้อง
แก้ปัญหาเศรษฐกิจและหลายหลายอย่าง โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านผมนะครับ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่นะครับ ผมกลับไปลงพื้นที่
คำถามมีมาโดยตลอดทุกครั้งที่ลงพื้นที่
ไม่ว่าจะวัยไหนวัยสูงอายุหรือวัยเด็ก ถามว่าเมื่อไหร่จะได้นายกสักที
เมื่อไหร่เขาจะมีนายกของเขา แต่ผมก็พยายามอธิบายนะครับว่า
ตอนนี้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มันมีกระบวนการ เสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
ขอให้ใจเย็นเย็น แต่ท้ายที่สุดนะครับ
เราก็มาถกในเรื่องของข้อกฎหมาย ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ที่เรามีการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี เพื่อให้ได้รับการเลือกจากรัฐสภาแห่งนี้
ท่านประธานที่เคารพ จริงๆ
ตามความเห็นของผมแล้วนี่นะครับ ก่อนที่ผมจะอภิปรายในวันนี้
ก็ได้มีการศึกษาพอสมควรว่า
การเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ
มีกฎหมายเกี่ยวข้องอยู่สอง สองฉบับ ก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
และก็ข้อบังคับของการประชุมรัฐสภา แต่มันมีประเด็นที่เราไปตีความให้มันซับซ้อน
ปัญหาใหญ่ก็คือไปตีความโดยมีธงอยู่ข้างหน้า ธงที่ผมว่านี่ก็คืออะไรครับ
จะทำยังไงไม่ให้ท่านพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี
นี่คือปัญหาใหญ่ของการตีความ จริงๆการตีความข้อกฎหมายนี่นะครับ
ผมไม่อยากให้เอาเสียงส่วนมาก เป็นข้อสรุปของการตีความข้อกฎหมาย
แต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อทางรัฐสภาวันนี้
เรามีปัญหาในเรื่องที่มีการเสนอชื่อบุคคลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็คือท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แต่มีผู้ไม่เห็นด้วย
อ้างว่าขัดกับข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด โดยเห็นว่าเป็นญัตติซ้ำ
อยู่ในหลักการเดียวกัน ซึ่งเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้อภิปราย
ไม่เห็นด้วยในส่วนที่ไม่เห็นด้วยว่ามันเป็นยติ
บางท่านฝ่ายที่เห็นว่าเป็นยติก็ได้อภิปรายกันไปหลายท่าน
ตั้งแต่วาระที่เราถกเถียงตั้งแต่เช้าก็อยู่ในวงวงเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ
ผมในฐานะพรรคประชาชาติ เราได้ประชุมสรุปแล้วนะครับว่า
การเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี ไม่ขัดต่อข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด
ด้วยเหตุผลหลายประการอาจจะซ้ำกับเพื่อนสมาชิกหลายท่านที่ได้อภิปรายก่อนหน้านี้
ผมขอเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้ครับท่านประธานครับ ข้อบังคับในข้อ สี่สิบหก นี้นะครับ
ได้ระบุว่า ญัตติใดตกไปแล้ว ห้ามนำญัตติซึ่งมีหลักการเช่นเดียวกัน
ขึ้นเสนออีกในสมัยประชุมเดียวกัน ผมตีความง่ายๆครับ
ไม่อยากตีความยาก ถามว่าหากเอาบุคคลชื่อเดียวกันเสนอ
ซ้ำไม่ได้ ท่านบอกว่า ต้องเสนอชื่อคนใหม่
ถ้าหากว่ามันขัดต่อข้อสี่สิบเอ็ดของข้อบังคับนี้แล้วเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่า ห้ามนำยติซึ่งมีหลักการเช่นเดียวกัน
คำถามมีอยู่ว่า ถ้าไม่ใช่ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
เป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ชื่อนี้ หลักการในการเสนอก็คือหลักการเดียวกันเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าหลักการและเหตุผลในการเสนอชื่อบุคคล
ก็คือหลักการตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าเก้าและสองเจ็ดสอง
ไม่ใช่เฉพาะเพียงแต่ชื่อนามสกุลเท่านั้นดังนั้นการเสนอชื่อนามสกุลเดียวกัน
จึงไม่ได้อยู่ในข้อบังคับข้อสี่สิบเอ็ดเพราะไม่ใช่ยติ
มันเป็นเรื่องที่มีการเสนอพิจารณาในหมวดที่เก้าของข้อบังคับ
ในมาตราหนึ่งสามในข้อบังคับข้อหนึ่งสามหกและหนึ่งสามแปด
ส่วนจะเป็นญัตติหรือไม่อย่างไรเพื่อนสมาชิกหลายท่านที่เห็นว่าไม่ใช่ญัตติ
ได้อภิปรายก่อนหน้านี้แล้วว่า ในส่วนการเป็นญัตติมันก็อยู่ในหมวดที่สองส่วนที่สอง
ซึ่งในหมวดที่สองส่วนที่สอง ไม่ได้ระบุใดๆเลยในกับการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
จะมีกรณีเดียวนะครับที่ระบุว่าเป็นญัตติ ก็คือกรณีที่ไม่สามารถหาตัวบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ตาม สองเจ็ดสอง วรรคหนึ่ง นั่นหมายความว่ากรณีที่ต้องสรรหาบุคคลภายนอก
ที่ไม่ได้อยู่ในแคนดิเดตของพรรคการเมืองจำนวนห้าพรรค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ
อย่างนั้นต้องเสนอเป็นญัตติ แต่การเสนอชื่อบุคคลที่อยู่ในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ตามสองเจ็ดสองวักหนึ่ง ไม่ถือว่าเป็นการเสนอยติ
เป็นการเสนอชื่อจากสภาผู้แทนราษฎรโดยการรับรองตามรัฐธรรมนูญ
กับท่านเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภา
เมื่อสักครู่ท่านอาจได้อภิปรายว่า ในข้อบังคับ
ข้อหนึ่งสามแปด ระบุชัดเจนนะครับว่า
ในส่วนของวรรคที่สามนี่นะครับ
ข้อหนึ่งสามแปดท่านบอกว่าอย่างนี้นะครับ
วรรคที่สองนะครับท่านบอกว่าการพิจารณาญัตติตามวรรคหนึ่ง

ผมไม่อาจเห็นด้วยกับท่านด้วยความเคารพครับ
เพราะว่าในการพิจารณาที่ระบุในข้อหนึ่งสามแปดวรรคส
ที่บอกเป็นยติตามวักหนึ่ง

เป็นกรณีที่มีการเสนอบุคคลที่

จึงต้องเสนอเป็นยติและมันก็ไปสอดคล้อง
กับข้อบังคับ นะครับ
ในข้อ สามสิบ ของการประชุมรัฐสภา
กรณีหนึ่งสามแปดวรรคสองเป็นกรณีญัตติ
เฉพาะกรณีที่หาบุคคลภายนอก
ให้สภาเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่กรณีการเสนอชื่อตามหนึ่งสาม

เพราะถ้าเป็นยติต้องมีการระบุ
ในข้อสามสิบของข้อบังคับการประชุมรัฐสภา

ก็คือในบรรทัศน์ที่สามนะครับ

กรณีที่ไม่ต้องมีผู้รับรอง
ก็คือญัตติขอให้รัฐสภามีมติยกเว้น
เพื่อไม่ต้องเสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรี
จากผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ
ที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตรา สองเจ็ดสอง วรรคสอง
นั่นก็คือกรณีที่ไม่สามารถหาบุคคลเสนอชื่อ
ตามแคนดิเดตของพรรคการเมืองที่เสนอ

ถ้าดูตามข้อบังคับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะครับ

ตามที่เพื่อนสมาชิกที่เห็นว่า
การเสนอรายชื่อบุคคลท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในวันนี้
ไม่ผิดข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด นั้น
ผมและก็พรรคประชาชาติเราเห็นว่า
การดำเนินการเสนอบุคคลซ้ำ
ไม่ขัดต่อข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบ

ถ้าสมมุติเสนอคนอื่นที่ไม่ใช่ท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์

ท่านบอกว่าท่านลองบอกผมมาสิครับว่า
ถ้าเป็นบุคคลอื่นนามสกุลอื่นชื่ออื่น

ก็คือหลักการตามรัฐธรรมนูญตามมาตราหนึ่งห้าเก้า

การเสนอรายชื่อบุคคลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี